มากันที่ข่าวดีของเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันกองหลังทีมชาติไทยนะครับ
กับภรรยาน้องเบสชัดกมลมวยมั่น
ก็นำลูกชายออกมาโชว์ความน่ารักเป็นครั้งแรกนะครับ
ซึ่งลูกชายของเจ้าอุ้มแนวรับวัย ยี่สิบหก ปีนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
หรือว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า นาที

ซึ่งก็มาจากชื่อเมืองหลวงของโปรตุเกส
อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่คริสเตโนโรนาโด
นักเตะที่เจ้าอุ้มนั้นปราบปลื้มเคยเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกด้วย
ที่ชื่อจริงของน้องลิสบอลก็คือเด็กชายธารทร

ไปลองฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าอุ้มกันครับ